ไปดูต่อกันที่เรื่องราวหัวใจของสาวสวยสุดแซ่บกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็ได้เวลาแล้วเนาะตอนนี้ผ่านไปหลายปีแล้ว
ชี้ช่องไปถามดูหน่อยละกันว่ามีแฟนใหม่หรือยังนะฮะ

ไปฟังน้องกวางวันปิยะกันเลยค่ะ

หนูก็โสดมานานแล้วก็ให้หนุ่มมีบ้าง
ที่ผ่านมามันก็แบบคือก็มีคุย

ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คุยอยู่คนเดียวแต่ว่าก็แฮปปี้แฮปปี้
คนสนิทก็รู้ค่ะคนสนิทก็รู้
แต่ว่าเราก็คิดว่าก็ให้เวลามันพิสูจน์แล้วกัน

เราก็แบบเพื่อเต็มที่เพื่องานทุกงาน ค่ะ

วางสิเขาโสดมานานแล้วก็ให้เขามีบ้างอะไรบ้าง

ก็ต้องออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะจ๊ะ